ไปดูที่ต่างจังหวัดดูแต่ละจังหวัดกันบ้างนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันที่ชนบุรีก่อนค่ะ
เพราะว่าทางสำนักงานสาธารณสุขชนบุรี
รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดออกมานะคะ
นี่ค่ะตัวเลขผู้ติดเชื้อในจังหวัดเนี่ย

ที่ชมบุรีก็ถือว่ายังลามไม่หยุดนะครับ
เพราะว่ามีทั้งผู้ติดเชื้อที่มาจากสารบันเทิงในกรุงเทพ
แล้วก็การติดเชื้อภายในจังหวัดเองนะครับ

ยังมีการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงอีกนะห้าร้อยสิบคน
ซึ่งอยู่ระหว่างการรอผลตรวจด้วยนะครับ
แต่ทีนี้คุณต้องเช็คข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชม
ต้องฟังข่าวเพราะว่าล่าสุดเนี่ยยังทางผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรี
นายพักครทรเทียนชัยก็มีคำสั่ง
งดจัดงานวันไหลวันไหลพัทยาวันไหลบางแสน
งานนามัศกาลพระพุทธศิหิงงานสงกราน

อันนี้เพื่อเป็นการป้องกันการรวมกลุ่มของคนจำนวนมาก
ส่วนที่ขึ้นหน้าจอนี่คือแต่ละที่เนี่ยนะคะที่ชนบุรีว่าไปติดมาจากกลุ่มไหนยังไง บ้าง
แต่ว่างานแน่นอนงานสงกรานพัทยาไม่มี
รวมไปถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาก็ปรากฏว่างดจัดเหมือนกัน
ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีงานรดน้ำดำหัวหรือว่างานส่งน้ำพระด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนที่นนทบุรีค่ะ
ที่นนทบุรีเนี่ยพบว่าผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ารายใหม่สองรายเนี่ย
ก็คือผู้ป่วยรายที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด กับ สามร้อยห้าสิบเอ็ด ไม่ยอมให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่ารายที่สามร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นชายไทยอายุห้าสิบสองปีอยู่ที่อำเภอปากเกร็ด
ทำงานที่บริษัทข้าวสารซาวจำกัด
ส่วนผู้ป่วยรายที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดเป็นชายไทยอายุห้าสิบเจ็ดปี
อยู่ที่บางกรวยรับราชการสำนักงานสารยุติธรรม
ทีนี้ทั้งสองรายไม่ยอมแจ้งไทม์ไลน์ที่ชัดเจน
ทางจังหวัดก็ต้องเตรียมดำเนินการตามพรบโรคติดต่อปีห้าแปดด้วยนะคะ
แล้วทางด้านนายแพทย์สฤษดิ์เจริญชัยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี
โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าขอให้รีบเปลี่ยนใจให้ข้อมูล
ก่อนที่จะบังคับใช้กฎหมาย
ที่เป็นของประชาสัมพันธ์สารยุติธรรมค่ะ
มีการทวิตออกมาระบุบอกว่า
จากกรณีที่มีการรายงานว่าข้าราชการสำนักงานศาลยุติธรรม
แล้วไม่ยอมให้ข้อมูลเนี่ยทางสำนักงานศาลยุติธรรม
จะประสานขอข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

พบว่าเป็นบุคลากรของทางสำนักงานสารยุติธรรมจริง
อันนี้จะมีการพิจารณาดำเนินการต่อไปด้วยนะคะ ครับ

กลัวว่าจะเป็นคลัสเตอร์งานแต่งนะครับ
ที่บุรีรำนะเพราะเพจนางรองบ้านเอง

เจ้าบ่าวนายร้อยตำรวจจากจังหวัดสะแก้ว
กับลูกสาวประหลัดเทศบาลเมืองนางรอง
หอประชุมกาลเวกที่โรงเรียนนางรอง
ซึ่งแน่นอนฮะงานก็ใหญ่โตนะครับ
จัดขึ้นเมื่อวันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
มีการแจ้งเตือนขอให้ผู้ที่ไปร่วมงานกักตัว
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าโดยด่วนนะครับ

โดยได้ไปตรวจพบเชื้อที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
ขณะนี้ทางครอบครัวของบ่าวสาว
ได้ไปตรวจหาเชื้อและกักตัวแล้ว

บรรยากาศในงานมงคลสมรส
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ต้องไปถ่ายภาพร่วมกับแขกเรือ
และตอนถ่ายภาพแน่นอนฮะก็

ดังนั้นนะครับก็ต้องมีการเตือน
สำหรับผู้ที่ไปร่วมงานตรงนี้เป็นร้อยคน

ให้กับชาวอำเภอนางรองบุรีรำเป็นอย่างมากนะครับ
เพราะว่าแต่ละคนที่ไปร่วมงานแต่ง
ก็ได้ไปขอตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาล
จนเกิดความวุ่นวายทั้งวันเลยนะครับ
โดยประหลัดเทศบาลเมืองนางรองซึ่งเป็นพ่อของเจ้าสาว
ก็คือประหลัดทองใบเพ็งธรรมก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าลูกเขยได้เดินทางมาเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน
มาจากสะแก้วมาบุรีรำ
เพื่อมาจัดงานแต่งในวันที่สามเมษายน
หลังจากแต่งเสร็จก็รีบกลับไปทำงานที่สะแก้วนะครับ
โดยภรรยายังอยู่ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
ทีนี้ครับเมื่อลูกเขยไปถึงจังหวัดสะแก้วแล้ว
ลูกเขยไปตรวจร่างกายพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีประวัติไปเที่ยวร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ซึ่งมีคนติดโควิดสิบเก้าในร้านอาหารแห่งนั้น
มาใช้บริการนะครับติดแล้วก็มาใช้บริการที่ร้านอาหาร
ทีนี้ตัวเจ้าบ่าวไปทานข้าวที่ร้านนั้นด้วย
แล้วก็มาร่วมงานแต่งมาแต่งงานเนี่ยฮะใช่ค่ะ
ต้องเตือนกันเลยกลัวเป็นคลัสเตอร์งานแต่งนะที่บุรีรำครับ
บุรีรำนะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่ขอนแก่นกันหน่อย
ว่าขอนแก่นเขามีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
ขอนแก่นเขาชัดเจนออกมาหนึ่งจังหวัดแล้วนะ
จริงออกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยนะคะประกาศชัดเจนเลย
ว่าประชาชนที่เดินทางมาจากจังหวัดเสี่ยงห้าจังหวัด
กรุงเทพนครปฐมปฐุมธานีนนทบุรีสมุทรประการ
พอมาถึงขอนแก่นต้องกักตัว สิบสี่ วัน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น
ก็ได้เป็นประธานปล่อยแถวกำลังสามฝ่าย
ก็มีทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองเป็นร้อยนายนะคะ
ลงพื้นที่ไปตรวจผู้ประกอบการสถานบริการผับบาร์ต่างที่ขอนแก่น
แล้วก็ขอความร่วมมือให้ปฏิบัติตาม
แล้วก็แนะนำผู้ที่มาใช้บริการห้ามกาดตกเด็ดขาดค่ะ
ปรากฏว่าที่ร้านก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะ
เขาจัดโต๊ะนะคุณแบบเว้นระยะห่าง
นี่ดูสิทางเข้าพอเข้าไปแล้วเนี่ย

ต้องเข้าตู้ฆ่าเชื้อก่อนตรวจคัดกรองที่ทางเข้า
มีบริการเจลแอลกอฮอลติดตั้งอยู่ทั่วร้าน

จากเดิมโต๊ะที่มันเคยชิดกันเบียดกันเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องเว้นให้มันถอยห่างออกไปอีกด้วยนะคะ

ก็ยังไม่ได้มีมาตรการในการปิดผับปิดบาร์
แต่คำสั่งของจังหวัดออกมาชัดเจน
คือใครที่มาจากห้าจังหวัดพื้นที่เสี่ยงเนี่ย

ท่านต้องกักตัวอยู่ในขอนแก่นสิบสี่วัน

อย่างคนเคยมาทำงานที่กรุงเทพ
แล้วจะกลับภูมิลำเนาที่ขอนแก่น ค่ะ
ถ้ากลับไปแล้วท่านต้องอยู่ขอนแก่นสิบสี่วันนะ

พอไปถึงเนี่ยกักตัวเอาทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับมาทำงานแล้ว
ตอนนี้ประชาชนหลายท่านก็กำลังมีคำถามอยู่นะฮะ

ภูมิลำเนาได้ไหมหรือว่าไปจังหวัดนั้นได้ไหม
จังหวัดนั้นเขาจะมีมาตรการในการต้องให้กักตัวหรือเปล่านะครับ
ก็ต้องดูเป็นรายจังหวัดรับฟังคำสั่งของแต่ละจังหวัดไป
ขอนแก่นเขาแน่ชัดออกมาแล้วว่าท่านต้องกักตัวนะครับ
แต่ว่าที่นครราชศรีมา
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคือผู้ว่าวิเชียรจันทรโนไทยเนี่ย

โดยบอกว่าประชาชนที่มาจากห้าจังหวัดพื้นที่เสี่ยง
พื้นที่สีแดงคือกรุงเทพนครปฐมปฐุมธานี
นนทบุรีและสมุทรปราการ
ท่านสามารถเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาในช่วงสงกรานต์ได้
โดยที่ไม่ต้องกักตัวแต่ต้องมีแต่นะ
แต่ต้องรายงานตัวกับผู้นำชุมชน
หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมในพื้นที่ภายใน สิบสอง ชั่วโมง
นับตั้งแต่ท่านเดินทางเข้าไปถึงจังหวัดนะครับ
รวมถึงห้ามไปที่ชุมชนตลาดสถานบันเทิงและสถานที่ท่องเที่ยว
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ
เท่ากับว่าของโคราชเนี่ยเขาออกมาตรการที่เบากว่าของขอนแก่นนะนะครับ

ก็ขึ้นอยู่กับผู้ประกอบการในการคัดกรอง
ซึ่งต้องวัดไข้ให้กับผู้เข้าพักต่อเนื่องทุกวัน

รวมทั้งบันทึกรายละเอียดการเดินทางตามแบบ
รายงานส่งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอด้วยนะครับ
โดยให้แยกพักที่และสถานที่รับประทานอาหาร
ของผู้เดินทางมาจากพื้นที่ห้าจังหวัดสีแดงเนี่ยนะฮะ
ให้ไปพักสมมุติพักคนละอาคาร

กับคนที่เดินทางมาจากจังหวัดอื่นนะฮะ
ทั้งนี้ผู้เข้าพักทั้งหมดต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา
หากพบว่าผู้เข้าพักหรือประชาชน
ที่เดินทางมาจากพื้นที่สีแดง ห้า จังหวัด
ไม่ปฏิบัติตามให้ดำเนินคดีตามกฎหมายทันที
อันนี้ของนครราชศรีมานะฮะ
ทีนี้บึงการบึงการก็เข้มเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดบึงกาฬ
เขากำชับเลยทุกพื้นที่จะต้องเข้มงวดมาตรการ
ใครที่จะเดินทางกลับไปที่บึงกาลช่วงสงกรานนี้เนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่มาจากเก้าจังหวัดนี้

มีสมุทรสาครกรุงเทพปฐุมธานี
สมุทรปราการสมุทรสงครามนนทบุรีนครปฐมตาก
แล้วก็ราชบุรี เก้า จังหวัดนี้
ถ้าไปบึงการปั๊บจะต้องลงทะเบียนสอบสวนโรค
แล้วก็จะต้องกักตัวในบ้านพักไม่น้อยกว่าสิบวัน
แล้วยิ่งถ้าเกิดมีอาการไม่ว่าจะมีไข้ไอมีน้ำมูกมีน้ำมูก
มูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสหายใจเหนื่อยหอบ
หรือว่ามีสิ่งผิดปกติอื่นใดจะต้องรีบไปที่โรงพยาบาล
หรือว่าทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ
ที่บึงการเขาก็ออกมาเข้มเหมือนกันนะคะ ครับ
ส่วนที่เชียงใหม่ค่ะ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ทำให้ทางเชียงใหม่เองเขาออกเป็นคำสั่งเลย
ปิดสถานบริการสถานประกอบการเพิ่ม
อีกห้าแห่งนะคะอยู่ในลานประเสริฐแลนด์ตลาดกาดเชิงดอย
รวมทั้งร้านทูไนท์ย่านนิมมาน สิบสี่ วัน
คือจะให้มีผลตั้งแต่เมื่อวานนี้เลย เจ็ดถึงยี่สิบ เมษายน
ทีนี้มันส่งผลกระทบหลายส่วนเลยค่ะคุณผู้ชม
ร้านค้าร้านอาหารอย่างร้านข้าวต้มเจ้าจอม
ตรงข้ามวอร์มอัพคาเฟ่ที่นิมมานเนี่ยคือวอร์มอัพก็ปิดแล้วไง
ทีนี้ก็เลยไม่มีลูกค้ามาใช้บริการที่ร้านข้าวต้มเลย

พอกล้องแพนมาดูในร้านข้าวต้มดูสิ
มันว่างไปหมดเลยไม่มีลูกค้าอยู่เลยค่ะ
เจ้าของร้านอย่างนายโกวิทนบไทยสงฆ์เนี่ยบอกว่ารอบนี้
รอบที่สามแล้วนะที่ผมโดนพิษโควิดสิบเก้ากระหน่ำเล่นงาน
แล้วที่ร้านส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าก็จะเป็นกลุ่มที่มาเที่ยวผับบานในตอนกลางคืน
พอมันมีคำสั่งปิดสถานบันเทิงแบบนี้
ลูกค้าเขาคงไม่มากินข้าวต้มอย่างเดียวหรอก

ดังนั้นทางร้านเองก็ต้องแบกรับภาระหลายอย่าง
ค่าเช่าก็ต้องจ่ายมีเงินเดือนลูกน้องค่าจ้างลูกน้องอีก
ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยทางเจ้าของร้านบอกว่า
คงจะต้องย้ายไปเปิดที่อื่นแล้วแหละ
เช่นเดียวกับทางนางสาวชาลากรศรีตะนะคะ
ที่เป็นเจ้าของร้านขายลูกชิ้นทอด ปกติเนี่ยเธอขายอยู่หน้าวอร์มอัพตรงเนี้ยเธอบอกว่าพอมีการปิดร้านเนี่ยก็ได้รับผลกระ
ตรงเลยค่ะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าก็เป็นนักเที่ยวทั้งหลายแหล่ลูกชงลูกชิ้นที่เตรียมมาก็ไม่ได้ขายเลย
แต่ก็ต้องกัดฟันเปิดร้านต่อไป
อย่างน้อยเผื่อจะมีคนหลงมามาซื้อลูกชิ้นเธอบ้าง
ก็จะได้พอมีรายได้นิดหน่อย
แต่ถ้าเกิดว่ามันยังเป็นอย่างนี้ไปอีกยาว
เธอบอกว่าโอ้โหลำบากกว่าเดิมแน่นอนนะคะ